จะพาไปดูลุงกับหลานเบิ้ลปฐุมราชแล้วก็น้องมินตา
เขาสอนพูดกันน่ารักนะคะจะเป็นยังไงไปติดตามกับช่วง
เด็กๆเดี๋ยวนี้เขาโตไวนะคะคุณคะ
อย่างน้องมินตราตัวน้อยหลานสาวสุดคิ้ว

โตจนพูดเจ้ยเจ้าได้แล้วนะจ๊ะ
และล่าสุดเขาก็สอนกันพูด พูดถึงตะก้องห้วยไร่ด้วยนะคะ
กล้อง ห้วย ไล่ คุณ คุณ รอ ไม่ สู้ เบิ้ลปทุมราช

ก้องห้วยไร่คุณหล่อไม่สู้เบิ้ลปทุมราช
เอา สรุปลาดแบบยังไง
ตัดจบคำเดียวสั้น
ก็แหม่เล่นสอนประโยคซะยาวขนาดนี้ใครจะไปพูดเธอ
แถมอวยยศอวยชัยตัวเองว่าหล่อกว่าตะก้องห้วยไร่ไปอีก
เอ็นดูมินตาจังเลยค่ะลูกค่ะ

ก็พูดยาวมากก็ตัดเอาสั้นแล้วกันคุณผู้ชมนะ